ไปต่อที่อายุทยาเหมือนกันเลยครับ
ตรงนี้เป็นแยกวัดใจไม่มีสัญญาณไฟจราจร
แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
มีคุณป้าคนหนึ่งมีอาชีพเป็นคนทำความสะอาดวัด

ก็จะไปซื้อโจ๊กเอาไปให้หลานกับพี่ชายได้กินกัน
จังหวะที่คุณป้าจอดรอเลี้ยวอยู่ที่ไฟจุดแยกนี้ครับ

รถบรรทุกแล่นมาข้างหลังครับ
ชนเต็มแรงคุณป้าเสียชีวิตเลย

คนที่บ้านก็ไม่ได้ทานโจ๊กเหมือนที่คุณป้าซื้อให้ทานทุกวันนะ

โมงครึ่งของเมื่อวานนี้ครับ
สิงหาคม ที่เสนาครับ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะฮะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเพราะว่ามีการแจ้งอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เป็นรถบรรทุกไปชนกับรถจักรยานยนต์

เป็นผู้หญิงอายุหกสิบสองปี
ก็ประสานไปยังกู้ภัยสมาคมอายุทยา
รวมใจเข้าไปช่วยกัน เรื่องของการลำเลียงศพออกจากพื้นที่นะครับ
ที่เกิดเหตุนั้นอยู่ที่บริเวณบนถนนสายเสนาผักไห่ครับ
แยกเข้าวัดหัวเวียงหมู่สิบเอ็ดตำบลหัวเวียง
อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ

แล้วก็มีรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ
ทะเบียน แปดเก้า ห้าหนึ่งเจ็ดหก นครปฐมจอดอยู่
ทะเบียนกไก่ยยักษ์คอควายแปดสี่ห้าอายุทยา

ที่ท้ายรถก็มีรอยถูกรถสิบล้อชนเข้าไป
ใกล้กันก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ทราบชื่อคือนางสมบูรณ์กลมกล่อมอายุหกสิบสองปีครับ

ศีรษะแตกเลือดนองเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับ
ทีนี้นักข่าวเราไปถามชาวบ้าน เขาเห็นว่านางสมบูรณ์ผู้ตายเนี่ยก็จะขี่รถจักรยานยนต์มาขี่มาจากทางด้านของตำบลบ้านแผนครับ
ใช้เส้นทางสายเสนาผักไห่
นางสมบูรณ์เนี่ยกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าไปยังชุมชนวัดหัวเวียงจะไปซื้อโจ๊กถุงที่ร้านประจำเขาก็ทานทุกวัน
อันนี้เป็นภาพกราฟิกจำลองที่เราทำขึ้นมาคุณผู้ชมนะฮะ
เขาจะซื้อโจ๊กไปทำไมก็เอาไปให้หลานกับพี่ชายได้กินกันตอนเย็นนะครับ
นางสมบูรณ์เนี่ยจะเลี้ยวขวาเข้าซอยแล้วเขาหยุดนิดนึงเพื่อมองซ้ายมองขวาหน่อยเพื่อความปลอดภัย
จังหวัดนั้นฮะรถพ่วงวิ่งมาข้างหลังเห็นว่าคุณป้าคนนี้หยุดรถนะฮะรถพ่วงก็จะแซงขึ้นไป
แต่จังหวะที่รถพ่วงจะแซงคุณป้าออกตัวพอดีครับ เร่งเครื่องจะเลี้ยวขวาพอดีรถพ่วงแซงพอดีก็ชนเข้าอย่างจังทำให้คุณป้าถูกรถชนและเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านอีกคนนึงคือทางด้านของนางทวินพิญญกิจเนี่ยเขาก็บอกว่า จุดตรงนี้นะเป็นจังหวะที่ชนเนี่ยนะ เขาบอกเขาไม่เห็นเพราะเขานั่งหันหลังอยู่
แต่ว่าจู่ๆเนี่ย ได้ยินเสียงดังโครมดังตู้มเนี่ยก็หันไปดูแล้วก็เห็นว่ารถบรรทุกพ่วงเนี่ยชนเข้าไปแล้วครับนะแล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็นอนแน่นิ่งไปแล้วนางทวินก็บอกว่าเส้นนี้นะรถบรรทุกโอ้ใช้กันเยอะมาก ค่ะ
สัญจรผ่านไปมากันทั้งวันทั้งคืนครับนะฮะเพราะว่าช่วงของอำเภอเสนาและอำเภอบางบานเนี่ยแล้วก็อีกหลายอำเภอของอายุทยาเนี่ยมันมีบ่อทราย
รถบรรทุกก็จะมีการขนบ่อทรายวิ่งไปวิ่งมากันทั้งวันนะฮะส่งกันทุกวันเลยและถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากรถบรรทุกชนรถยนต์บ้างไปชนรถจักรยานยนต์บ้างมีคนเจ็บคนตายบ้างเป็นประจำเพราะว่าตรงนี้มันคือแยกวัดใจมันไม่มีสัญญาณไฟจราจรก็ต้องวัดเอาว่าใครแบบ จะเดาถูก

แต่จุดที่คุณยายไปถูกชนเสียชีวิตน่ะเป็นจุดที่คุณยายจะใช้เส้นทางนี้ไปซื้อโจ๊กเจ้าประจำเป็นประจำด้วย นะเมื่อวานก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณยายก็เลิกงานแล้วแล้วก็ตั้งใจจะขี่รถเนี่ยไปซื้อโจ๊กสามถุงให้หลานสองถุงแล้วก็ให้พี่ชายหนึ่งถุงนะครับโดยยายเนี่ยจะไปซื้อร้านนี้เป็นประจำหากเย็นวันไหนไม่รู้จะทำอะไรทานกันก็จะขับรถไปซื้อโจ๊กซึ่งทุกคนก็ไม่คิดเลยว่าคุณยายเนี่ยจะมาเสียชีวิตบนเส้นทางนี้เพราะคุณยายเนี่ยขี่เป็นประจำในการไปซื้อโจ๊ก
ให้กับทุกคนได้กินกัน แล้วก็บอกว่าเคราะห์ดีเหมือนกันที่หลานอายุเก้าขวบไม่ได้ไปด้วยเพราะปกติคุณยายเนี่ยจะแวะไปรับหลานก่อนที่โรงเรียนแล้วก็พากันไปซื้อโจ๊กแต่เมื่อวานเนี่ยหลานเนี่ยไม่ได้ไปเรียนครับเพราะว่าหยุดเรียนไม่สบายอยู่บ้านนะฮะไม่เช่นนั้นหลานก็คงจะประสบอุบัติเหตุไปด้วยนะครับ

สิบล้อเท่าไหร่แต่ช่วงหลังมาแกมาทางนี้ เพราะว่ามันจะใกล้กว่ากัน ส่วนทางด้านของคนขับรถบรรทุกที่เป็นผู้ก่อเหตุขับรถชนคุณป้าเสียชีวิตนะครับเมื่อวานนี้ญาติเองก็ยังไม่ได้มีการไปคุยด้วยเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็เอาตัวคนขับเนี่ยไปสอบปากคำแล้วแต่ก็ทราบข้อมูลจากตำรวจว่าได้แจ้งข้อหาคนขับไปแล้วฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ โดยเท่าแก่ซึ่งเป็นเจ้าของรถบรรทุกเองรวมทั้งคนขับรถบรรทุก
มาแล้วว่าจะรับผิดชอบนะแล้วก็สัญญาว่าจะเดินทางมากราบขอเข้ามาศพด้วยเพราะว่าสำนึกผิดแล้วกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่การประกอบพิธีทางศาสนาทางญาติเองก็ติดต่อขอรับศพไปแล้วจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับ
แล้วก็นำร่างของนางสมบูรณ์นั้นไปประกอบที่วัดโบสถ์ล่างนี่แหละครับเป็นวัดที่คุณป้าทำงานอยู่นะครับที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นะก็ฝากตำรวจไปดูแยกนี้มันไม่มีสัญญาณไฟ นะครับ นะคะ